คุณผู้ชมดูนะคะคุณป้าท่านนี้อายุห้าสิบปีคนในพื้นที่รู้อยู่แล้วว่าคุณป้าท่านนี้ติดโควิดสิบเก้า
แต่ประเด็นคือคนในชุมชนเขายืนยันว่าพยายามที่จะโทรศัพท์หาหลายหน่วยงานมากสายด่วนต่าง
โทรไปโอ้โหบางหน่วยงานตัดสายทิ้งสามรอบ บางหน่วยงานถามกลับมาว่าแล้วตายหรือยัง
โอ้โหกลายเป็นว่าคนในชุมชนไม่ว่าจะเป็นกู่ภัยเป็นอาสาเขาช่วยกันเองค่ะ
เขาพยายามช่วยคุณป้าวัยห้าสิบท่านนี้เพราะว่าเหมือนหัวใจหยุดเต้นแล้วอะต้องพยายามปั๊มหัวใจ
บางคนไม่ได้ใส่แม้กระทั่งชุดกันฝนใส่แค่หน้ากากอนามัยกับถุงมือ
บางคนอยากจะช่วยถุงมือก็ไม่ทันได้ใส่ ทั้งๆที่รู้ว่าคุณป้าวัยห้าสิบคนนี้ติดโควิด สิบเก้า นะคะ แต่ต้องช่วย
แล้วคุณผู้ชมดูค่ะรถเข็นนี่คือรถเข็นเก็บขยะเก็บของเก่าของคุณป้าเอง
ขึ้นรถเข็นแล้วก็เข็นไปเดี๋ยวดูภาพแบบเต็มเต็มกันอีกทีค่ะ
ตอนนี้เกิดวิกฤตแล้วนะคะโทรไปหน่วยฉุกเฉินก็ไม่รับสายแล้วก็ให้รอสายนะคะโทรฉุกเฉินโรงพยาบาล
แล้วหนึ่งครั้งนะคะปั๊มที่ปั๊มหัวใจมาได้หนึ่งครั้งแล้วตอนนี้

เพราะว่าคุณผู้ชมจะได้ได้ยินเสียงไปด้วยค่ะ

เขาพยายามจะช่วยเหลือกันเองนะคะ
ชุมชนโรงแก้วซอยสาธุประดิษฐ์ยี่สิบค่ะ
ช่วยกันแบบทุลักทุเลค่ะ
ทางแคบนะคะก็พยายามที่จะเรียกให้คุณป้าวัยห้าสิบท่านนี้เนี่ยฟื้น

แล้วก็นำขึ้นรถเข็นขยะรถเข็นของเก่าของคุณป้าท่านเองนี่แหละ
แล้วก็เนี่ยวิ่งเข็นกันไปจะพาไปโรงพยาบาล
ทีนี้ค่ะเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยนะคะ
เราเนี่ยส่งคุณคารินกระมุดโยธินตามความคืบหน้าให้
ว่าทำไมไม่มีหน่วยงานไหนมาช่วยเลยหรือ
แล้วคนในชุมชนที่ช่วยกันตกลงแล้วจะต้องกักตัวอะไรกันยังไงบ้างไหม
เพราะคุณป้าติดโควิดสิบเก้าแล้วมาช่วยกันแบบไม่ได้มีอุปกรณ์ในการป้องกันด้วยนะคะ
คุณคารินก็ไปคุยกับชาวบ้านที่อยู่ในชุมชนโรงแก้ว
ชาวบ้านบอกว่ากังวลมากเพราะว่าเขาอยู่กันอย่างแออัด
และจนถึงเวลานี้ยังไม่มีหน่วยงานไหนเข้ามาดูแลนะคะ
ตอนนี้คนในชุมชนก็ต้องใส่หน้ากากอนามัยกันสองชั้นดูแลตัวเองกันไปก่อน
ไม่ออกไปไหนเพราะว่าถือเป็นพื้นที่เสี่ยง บ้านผมเป็นไข่แดงเลยไข่ขาวรอบหมดเลยคนติดก็ใส่แมสสองชั้น อยู่ในบ้านก็ยังใส่แมสอยู่
ตอนที่จะอาบน้ำกับทานข้าวนะครับ ทีมข่าวของเราก็วีดีโอคอลคุยกับเจ้าของ เฟซบุ๊ก ที่โพสต์ภาพเมื่อสักครู่นี้นะคะ
คุณนันทยาตำนานโตหรือคุณอ๊ะเป็นจิตอาสา
ที่คอยช่วยเหลือคนในชุมชนนะคะ
ก็ช่วยมาตั้งแต่ก่อนการระบาดของโควิดสิบเก้า
เธอเล่าให้ฟังว่าคุณป้าวัยห้าสิบตามคลิปภาพชื่อว่าป้ายงนะคะ
ติดโควิดสิบเก้าตั้งแต่สิบเจ็ดกรกฎาคม
ไม่ได้ไปโรงพยาบาลก็อยู่ในบ้าน
มีเจ้าหน้าที่ส่งยาส่งออกซิเจนมาให้
วันก่อนอาการซุดหัวใจหยุดเต้น

กลุ่มจิตอาสาของเธอก็เลยไปช่วย
แต่ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าไปช่วยไม่ทัน
สุดท้ายที่ช่วยกันเข็นคุณป้าท่านนี้ออกมาเนี่ย
คุณป้าเสียชีวิตนะคะ
เสียชีวิตตอนที่เดินทางไปถึงหน้าโรงพยาบาล
คุณอะคนนี้ค่ะที่เป็นกู้ภัยที่ไปช่วยที่เป็นเจ้าของคลิปค่ะ

พยายามติดต่อเบอร์โทรศัพท์ฉุกเฉินทุกเบอร์ค่ะ
มีบางเบอร์เธอไม่ได้บอกมานะว่าเป็นเบอร์ไหนหน่วยงานไหนนะ
เบอร์ตัดสายทิ้งสามรอบ
บอกว่าโอ้โหมันสะเทือนใจมากนะ
เบอร์ถามกลับมาว่าอ้าวแล้วเขาตายหรือยัง

เธอบอกว่าญาติเธอเนี่ยเพิ่งเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้า
เธอเองก็ไม่สามารถช่วยเหลืออะไรได้เลย
แล้วมาเจอกรณีป้ายงท่านนี้อีก
พยายามจะช่วยก็ช่วยไม่ทันจนป้ายงเสียชีวิตไปอีกอะค่ะ
ก็ล่าสุดที่ทราบมานะคะ ก็คือเห็นเขาบอกว่าเขาลุกไปเข้าห้องน้ำไม่ไหวต้องพยุงกันไป แต่เราเนี่ยไม่เคยเข้าไปในบ้านผู้ป่วย ทุกคนไม่เคยเห็นภายในของบ้านผู้ป่วยว่าเป็นยังไงเพราะปกติเขาจะปิดบ้านตลอดเลยเบื้องต้นอย่างที่เราที่เห็นในไลฟ์ไปแล้วนะคะ

หาโรงพยาบาลเข้าหาหน่วยแต่ละหน่วยนะคะเขา

เขาก็บอกให้รอไม่มีเตียงอย่างอาร์ตครับ
โทรไปหนึ่งหกแปดหนึ่งหกเก้าก็คือรับสายอาแต่

ครั้ง ตอนนั้นมันหดหู่มาก
ท่านนี้นะคะบอกว่าทุกครั้งที่ไปช่วยเหลือดูแลคนในชุมชน
จิตอาสาเนี่ยค่ะเขาก็ไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรพร้อม
คุณผู้ชมค่ะก็มีแค่หน้ากากอนามัย
ชุมชนนี้เนี่ยคนติดเชื้อและเสี่ยงจะติดเชื้อ แปดสิบห้า ครัวเรือนกว่าร้อยชีวิตค่ะ
กว่าร้อยชีวิตที่อยู่ในชุมชนโรงแก้วซอยสาธุประดิษฐ์ยี่สิบที่มีทั้งติดเชื้อและเสี่ยงนะคะ
อยากให้หน่วยงานที่เกี่ยวข้องมาช่วยเหลือหน่อยมีผู้ป่วยวิกฤต ที่มีคนพยายามจะเข้าไปช่วยเหลือด้วย
แล้วก็ล่าสุดเนี่ยมีคำพูดที่ทำให้สะเทือนใจมากเพราะผู้ป่วยวิกฤตรายนี้ที่รอคอยความช่วยเหลืออยู่ในชุมชนบอกว่า
ถ้าเป็นอะไรไปขอแค่ให้เธอเนี่ยเข้ามาช่วยปิดไฟในบ้านให้ก็พอหมดหวังขนาดนี้ค่ะ
ที่คน ที่ผู้ป่วย ก็เลยอยากจะจะวิงวอนให้ทางหน่วยงานนะคะให้เปิดกว้างในการที่จะเข้ารักษา ค่ะผู้ป่วยและถ้าหากว่าในกรณีที่ให้ผู้ป่วยรักษาตัวอยู่บ้านนะคะ อยากให้ประสานงานในเรื่องของการ ครับ
ติดต่ออย่างเงี้ยค่ะให้ให้มันเร็วและฉับไวมากขึ้นเพราะทุกคนอะค่ะถ้าไม่หนักจริงๆค่ะเขาจะไม่ร้องขอชีวิตเขาหรอกค่ะ เดินในชุมชนเหมือนกับว่าเราไม่รู้จะไปเหยียบกับหลุมระเบิดเมื่อไหร่ อืม ครับ ครับ
คือเคสนี้เนี่ยนอนรอเตียงที่บ้านไม่ไหวแล้วยังไงก็ต้องพากันออกมาก่อน
ใช่ค่ะเพราะว่าคือช็อกนิ่งไปแล้วหัวใจหยุดเต้นไปเลยค่ะ